ทางครอบครัวติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ให้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ

น้องหญิงไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่

เพื่อนไม่ยอมไปส่งก็ต้องกลับกับในออฟ

น้องหญิงก็นั่งไปในออฟอ้างว่าน้องหญิงกระโดดลงมาเอง
จากรถเทรลเลอร์จนบาดเจ็บสาหัส

แต่ว่าทางครอบครัวติดใจในสาเหตุนะคะ
ทำให้ต้องมีการรื้อฟื้นมาดูใหม่เลยว่า

เดี๋ยววันนี้เรามีย้อนคดีให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะว่า
พฤติการพฤติกรรมของในออฟเนี่ย

เพราะว่าล่าสุดตอนนี้ก็พนักงานสอบสวน

ส่งให้อายการเรียบร้อยแล้วนะคะ

ให้น้องหญิงนะคะก็จัดงานอย่างเรียบง่ายนะคะ

คือทางพนักงานสอบสวนมีการฟ้อง
อ๊อฟกับเป็ดที่เป็นเพื่อนผู้หญิงของน้องหญิง

ตอนแรกคือแจ้งข้อหากักขังนวงเหนียว

แล้วก็ฆ่าคนตายโดยเจตนาแต่อาจจะ

ก็เลยไปคุยกับคุณพ่อว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ

เสียชีวิตที่ทางครอบครัวยังติดใจ

ไปเที่ยวสถานบันเทิงในจังหวัดพระนครศรียุธยาสุดท้ายเนี่ย
ก็ต้องมาเสียชีวิตขากลับเพราะว่านั่งรถไปกับในออฟเนี่ยค่ะ
งานศพจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
ก่อนพิธีชาปนกิจจะเริ่มขึ้นทางครอบครัวได้ทำเป็นคลิปวิดีโอค่ะคุณผู้ชม
เปิดเพลงที่น้องหญิงชอบแล้วก็บอกว่าอยากจะให้น้องหญิงได้ฟังเป็นครั้งสุดท้าย
หลังพิธีชาปนกิจศพน้องหญิงเสร็จสิ้นนะคะคุณพ่อของน้องหญิงคุณพ่อสุบินยาวิราช
ก็คุยกับนักข่าวของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของคดี
ก็พูดถึงเรื่องของการดำเนินคดีในออฟนะคะ
คุณพ่อบอกว่าก็รู้สึกดีใจในระดับหนึ่งที่น้องหญิงไม่ตายฟรี
ส่วนการดำเนินคดีหลังจากนี้ก็เชื่อมั่นในการทำงานของพนักงานสอบสวนนะคะ
เพราะว่ามีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
เป็นผู้ควบคุมคดีนี้ด้วยตัวเอง
แม้ว่าล่าสุดพนักงานสอบสวนเสนอสั่งไม่ฟ้องในออฟ
ในข้อหากักขังหน่วงเหนียวทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตามที่เคยแจ้งข้อกล่าวหากับในออฟในครั้งแรก
ซึ่งก็จะมีการพิจารณาอีกครั้งว่าข้อหานี้ค่ะ
จะมีการฟ้องหรือไม่เดี๋ยวอายการท่านจะพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะคะ
พ่อของน้องหญิงก็บอกว่าโทษของอ๊อฟจะถูกดำเนินคดีกี่ข้อหากี่คดี
จะถูกตัดสินหนักเบาขนาดไหนเนี่ยครอบครัวของน้องหญิงจะไม่ไปกดดัน
การทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะก็จะให้ทนายความเป็นคนดำเนินการแทนค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วครับคือสบายใจแล้ว
เรื่องคดีก็ท่านศิวรารับเรื่องไปแล้วนะครับก็ส่งฟ้องไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาตอนนี้ก็ทางทางผมและทางครอบครัวก็มั่นใจครับ
มั่นใจในเรื่องคดี ต่อไปก็จะไปสู้ในชั้นศาลนะครับ
น้องชอบเพลงเพลงนี้ครับชอบเพลงนี้ก็เลยเอาเทปภาพเก่าของน้องมามาเปิดให้ระลึกถึงนะครับ ส่วนบรรยากาศภายในพิธีฌาปนกิจใน
วันนี้นะคะครอบครัวจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายส่วนใหญ่ก็เป็นญาติพี่น้องเป็นคนใกล้ชิดนะคะ
พรุ่งนี้เที่ยงครอบครัวจะนำอัฐิของน้องหญิงไปลอยอังคารที่แม่น้ำเจ้าพระยาเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ครับ
ศพของน้องหญิงญาติก็ส่งไปตรวจพิสูจน์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อย่างละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับใช่ค่ะ